ในช่วงใกล้สิ้นปีแบบนี้
เราอาจจะต้องควักเงินในการซื้อวัตถุดิบทำอาหารเพิ่มมากขึ้น

จะไปทำครัวทำอาหารแล้วต้องใช้พริกใช้ผักชี

ส่วนใครที่ชอบซื้อขายหุ้นครับในปีหน้านะ
เขาจะเริ่มจัดเก็บภาษีขายหุ้นแล้ว
ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เรื่องแรกครับคอรมอเห็นชอบให้กระทรวงการคลังเก็บภาษีขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
เป็นภาษีธุรกิจเฉพาะในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของมูลค่าหุ้นที่ขายครับ
หลังจากที่เขาเนี่ยยกเว้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็คิดเป็น สามสิบ กว่าปีมาแล้ว
โดยเป็นการสร้างความเป็นธรรมให้กับผู้เสียภาษีอื่นๆที่ถูกจัดเก็บในปัจจุบันนั่นเอง
โดยเขาจะเริ่มเก็บเมื่อไหร่ล่ะ ปีแรกเนี่ยปีหน้าครับ
ซึ่งจะมีผลหลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา สาม เดือน เก็บอัตราร้อยละ ศูนย์
เขาบอกว่าจะได้รายได้ราว แปดพัน ล้านบาทครับ
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปจะเก็บอัตราร้อยละ ศูนย์
ก็จะได้รายได้ราว หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปีครับ
แต่คุณผู้ชมคนที่ขายหุ้นไม่ต้องยุ่งยากในการเสียภาษีนะครับ
ส่วนเรื่องนี้รู้หรือไม่ว่าแอปเป่าตังค์ที่เราคุ้นเคยเนี่ยคุณผู้ชม
รางวัลด้วยนะได้รับรางวัลกระเป๋าเงินดิจิทัลที่ดีที่สุด
เนื่องจากแอปเป๋าตังได้จับมือทุกภาคส่วนพัฒนาบริการ
ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่มทั้งกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์
แล้วก็มีด้านการลงทุนทั้งซื้อขายหุ้นกู้และลงทุนทองคำออนไลน์นั่นเองครับ
แล้วเรื่องนี้แม่ค้าร้องจากเลยฮะคนกินผักนี่ร้องเจี๊ยกเลย

ราคาผักสดในตลาดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมากครับ
หลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วแปลงผักที่ปลูกไว้ก็เสียหายคาดว่า
ช่วงปีใหม่น่าจะแพงกว่านี้อีกนะคุณผู้ชม อย่างที่ตลาด
สุรนารีตลาดค้าส่งผักผลไม้ขนาดใหญ่ที่นครราชสีมาเนี่ย
ไปดูซะหน่อยราคาพริกสดนี่ปรับขึ้นเล็กน้อยครับ ราคาขายปลีกอยู่ที่กิโลกรัมละหกสิบถึงแปดสิบ บาท
แต่ที่ปรับขึ้นอย่างน่าตกใจคือผักชีฮะที่ไว้โรยหน้านั่นแหละฮะ พุ่งสูงกว่าสามเท่าตัว
เมื่อสามเดือนที่แล้วเนี่ยผักชีโลละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท มาวันนี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะ พรวดเลย
โลละ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่แม่ค้าบอกว่าราคานี้ยังเป็นราคาปานกลางที่ยังรับได้
เพราะก่อนหน้านี้ผักชีเคยขึ้นไปโลละสองร้อยมาแล้วคาดว่าช่วงปีใหม่
อาจจะไปแตะระดับสูงสุดก็เป็นได้เตรียมรับมือราคาผักชีเลยครับ